มีเรื่องเตือนภัยสาวไม่ว่าจะเป็นสาวแท้หรือสาวเทียมสาวประเภทสองต่าง
เพราะมีคุณผู้หญิงคนหนึ่งค่ะเป็นสาวประเภทสองอายุยี่สิบเก้าปีชื่อว่าลูกนัทนะฮะ
เจอดีเข้าแล้วค่ะเธอบอกว่าไม่เคยคิดเลยนะว่าเหตุการณ์แบบนี้จะเกิดขึ้นกับชีวิต
แล้วไม่เคยคิดว่าจะเจอกับตัวค่ะนี่เป็นครั้งที่แย่ที่สุดในชีวิต
เพราะอะไรเธอขึ้นรถมินิบัสจากนครปฐมกะว่าจะมาที่เมเจอร์ปิ่นเก้า
ก็ขึ้นมาเจอผู้โดยสารชายหนึ่งคนถ้วน หนึ่งคนถ้วน
เธอก็นั่งตามปกติไม่ได้คิดอะไรสักพักหนึ่งค่ะ
ส่งสายตาและภาษากายมาที่เธอทำลักษณะ
แบบนี้ค่ะคุณผู้ชมบีบคลำบีบ
ขอบีบหน่อยอย่างนี้เหรอ ส่งสัญ่ ญาณว่าอย่างนี้เหรอ? ใช
แล้วชวนเธอไปมีเพศสัมพันธ์คุณผู้ชมดูคลิปกันหน่อยนะคะ
ผู้ชายคนนี้แหละค่ะที่คุณลูกนัทบอกว่า
โทษนะคะมันเป็นโรคจิตคุณผู้ชม
มันพยายามส่งสายตาและภาษากายทุกอย่าง
ชวนคุณลูกนัทไปมีเพศสัมพันธ์เห็นไหมเห็นไหม

ใช่ค่ะแล้วมีท่าเหมือนแบบอย่างเงี้ยปั๊บปั๊บปั๊บปั๊บอย่างเงี้ย ชวนไป ปั๊มปั๊มอะเอ นั่นแหละ ค่ะ อันนั่นแหละค่ะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นช่วงเกือบเย็นแล้วนะ
ของวันที่ ยี่สิบ พฤษภาคมที่ผ่านมาที่สุดแล้ว
เธอตัดสินใจเอาคลิปนี้ที่เธอถ่ายกับมือ
มาโพสต์ลงในเฟซบุ๊คส่วนตัวแล้วก็
บรรยายยาวเลยแหละค่ะว่าเกิดอะไรขึ้นกับเธอบ้าง
เอาล่ะพอเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นเราก็ไม่อยากปล่อยผ่าน
ถือว่าเป็นภัยสังคมนักข่าวลงพื้นที่
ไปเจอน้องนัทนะคะไปถามผู้เสียหาย
เล่าให้เราฟังนะคะบอกว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นสักประมาณ

ขึ้นรถโดยสารมินิบัตรจากท่ารถนครปฐม
กะว่าจะลงที่เมเจอร์ปิ่นเกล้านะคะ
พอเห็นผู้ชายคนนี้นั่งอยู่ก่อนก็ไม่ได้คิดอะไร
บริเวณเบาะแถวหน้าเธอก็เลยเดินเข้าไป
ถัดไปอีกสองเบาะผู้ชายคนนี้พยายามส่งสายตา
เอาละเริ่มส่งสายตาส่งซิกมาแล้ว
ก็ยังไม่หยุดนะเธอพยายามไม่สนใจอะไร
ผู้ชายคนนี้เดินไปนั่งเบาะด้านหลังของเธอ
พยายามเอามือล้วงมาจากด้านหลัง

เธอก็เลยตัดสินใจนี่ค่ะคุณผู้ชม
นี่ถามมาก่อนนะจะไปลงที่ไหน
เมเจอร์ปิ่นเกล้า ชวนคุยชวนคุยเนียน ชวนคุยชวนคุย
สุดท้ายผู้ชายคนนี้ค่ะ

คุณลูกนัทก็เลยตะโกนกลับบอกว่า

ทำชี้มือไปว่ามีกล้องนะ สุดท้ายผู้ชายคนนั้นนะคะย้ายมาฝั่งตรงข้ามของเธอเป็นคลิปเมื่อสักครู่นั่นแหละค่ะ

หลังจากลงจากรถก็ชวนเธออีกต่อหน้าต่อตา
คราวนี้ช่วยตัวเองเลยค่ะ

พอถึงเมเจอร์ปิ่นเกล้าเธอก็รีบลงจากรถ
แต่ชายคนนี้พยายามที่จะตามมาประกบด้านหลัง
แล้วพยายามใช้มือโอบเอวเธอ
เพราะดีมากที่เธอเห็นรถแท็กซี่มา

แค่คิดว่าจะถ่ายคลิปไว้เป็นหลักฐาน
ส่วนที่ไม่ตะโกนบอกคนขับ
เพราะมีชาวเน็ตก็ไปตั้งข้อสังเกต
ตั้งข้อสงสัยว่าเอ๊ะแล้วทำไมไม่ตะโกนบอกคนขับอะ

เออเธอบอกว่าตอนนั้นเนี่ย
ก็เห็นว่ามีผู้โดยสารสองคน

ก็กลัวว่าคนขับอยู่ไกล

เธออาจจะถูกทำร้ายร่างกายไปก่อนก็ได้
นะฮะก็เลยตีเนียนนั่งแบบนั้นไป
ยืนยันนะคะเราก็ถามต่อว่า

หลวมตัวใหญ่โคร่งเนี่ยตัวนี้
แล้วก็กางเกงตัวที่ใส่อยู่ก็คือ

เกงตัวเนี้ยกับเสื้อตัวเนี้ยเธอ ไม่ ได้โป๊ อะไร เลยอะไม่ได้วาบวิวอะไรเลยฟังเสียงเธอหน่อยนะคะ ไม่ได้รัดไม่ได้อะไรไม่ได้ สั้นไม่ได้เปิดอะไร เลยอะ แล้วเขาถามว่าลงอะไปมีเพศ
แล้วทีนี้เขาก็ขยับมาอีกเก้าอี้หนึ่ง
เขาจะนั่งข้างในนะคะแล้วเขาก็ขยิบเก้าอี้หนึ่ง
เขาก็เอามือมาจับแขนหนูแต่โดน
แล้วเขาก็เหมือนจะมาจับหน้าอก
เราก็บอกว่าพี่ทำอะไรมันมีกล้องนะ
แล้วทีนี้หนูก็ชี้ให้เขาดูว่ามันมีกล้องติดอยู่แล้ว
เขาก็ถัดเขาก็นั่งไปตรงที่เขานั่นแล้วก็ตามคลิปเลยค่ะ
จริงมันไม่เหมือนในคลิปอะค่ะ
ในคลิปเราก็พูดได้มึงเป็นกูนะกูจะทำอย่างนู้นอย่างนี้
แต่พอจริงมันไม่มีใครไปทำอย่างนั้นได้
เพราะว่าเขาหนูว่าเขาป่วยถ้าเขาทำแบบทำร้ายร่างกายเราอย่างนี้
ใช่ค่ะใช่มันไม่มีผู้โดยสารอะ

แล้วคนขับก็น่าจะมีอายุแล้ว
เขาก็คงไม่เขากว่าจะทำอะไรเขาคงเราก็คงโดนต่อยโดนตีไปแล้วค่ะ
ไม่อยากไปอะไรกับเขาเพราะว่าเราก็สงสารเขา
เพราะว่าถ้าคนมีอาการทางจิตนะเนาะพี่เนาะ
เราก็ทำอะไรเขาไม่ได้แต่ว่าอยากให้ตามจับ
แล้วก็ถ้าเขาป่วยจริงก็ไปรักษาดีกว่า
อาจจะไปเกิดขึ้นกับคนอื่นคนแก่คนเด็กหรือว่าผู้หญิงอะไรอย่างนี้

ฟังแนวคิดวิธีคิดทัศนคติแนวคิดดีนะคะ

นี่แหละเธอบอกว่า๑อยากโพสต์เตือนภัย
อยากจะบอกว่าถ้าเกิดว่าใครเจอลักษณะเดียวกับเธอ
ให้ตั้งสติก่อนนะคะว่าจะทำอะไรหนึ่งสองสามสี่นะคะ
หล่อลูกชนอะไรก็งัดมาใช้
เธอบอกว่าเธอเชื่อลึกว่าจริงผู้ชายคนนี้ไม่ได้ก่อเหตุแบบนี้แค่ครั้งเดียว
น่าจะเคยทำมาแล้วก็เลยเอาคลิปนี้กะว่าจะไปลงบันทึกประจำวันไว้เป็นหลักฐานไว้ก่อนนะคะ
เอาล่ะคุณผู้ชมก็ถือว่าเป็นเรื่องเตือนภัยนะคะ